ได้นำเจ้าแมวเหมียวแสนโซนที่ถูก
เบ็ดตกปลานี่เกี่ยวที่อกไปรักษาหาหมอ

ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยประเภทไหนก็ตาม
ภัยเล็กภัยใหญ่หรือสารพัดภัยเนี่ย
กู้ภัยเขาช่วยนะนี่เห็นไหม

แมวน้อยแสนสนจ้ะไม่รู้ไปโดนเบ็ดตกปลายังไงมาเกี่ยวเนี่ยนะ
พอประชาชนเห็นเขาก็เลยเรียกกู้ภัยมาช่วยล่ะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
นำเจ้าหมอกเป็นลูกแมวเพศเมียอายุสามเดือนของคุณรุ่งนภาชื่นอุระ
เป็นชาวตะมนตลาดหลวงถูกเบ็ดตกปลาเกี่ยวที่หน้าอกส่งหาหมอโดยด่วน
ครับ พอดีลูกชายเขาถือเบ็ดแล้วเขาวิ่งกระโดด อ๋อนี่นี่ ใต้ผิวหนัง
ใช่ใช่พี่ไม่ได้โดนกล้ามเนื้อ เข้าไปไง อ่าไม่แน่
ใจว่าไปเล่นสนยังไงฮะ วิ่งค่ะ วิ่งตามลูกชาย ลูกชายคือเบจะมาตกปลาแล้วก็วิ่งตาม ผมพอ

แมวมันชอบกินปลาใช่ไหม
เจ้าไอ้เนี่ยมันชื่ออะไรนะเจ้าหมอก
มันน่าจะใช้เบ็ดตกปลาเนี่ยไปตกปลาไง พลาดท่ามาโดนตัวเอง แล้วก็โดน ตัวเองเออนะคุณคิด
ชอบทานปลา อ๋อเหลือเชื่อเลย

ชื่นชมคุณชนะนะที่สัญหาสันนิษฐานข้อเท็จจริงอะไรเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเวลาไปถึงคลินิก
ปิดแล้วนะเป็นเวลากลางดึก
แต่พอได้รับการประสานจากเจ้าที่กู้ภัยก็เลยมารักษาเจ้าหมอกโดยไม่ลังเลค่ะ
คุณหมอก็เริ่มจากให้น้ำเกลือพอเริ่มรักษาเนี่ย
เจ้าหมอก็ดิ้นร้องมิ้วเนี่ยนะก็เรียกว่าคงเจ็บปวดแหละ
หลังจากนั้นก็วางยาสลบใช้เครื่องมือตัดเงี่ยงเบ็ดออกจากหน้าอก
แล้วก็เอาใจช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะจนท้ายที่สุดสามารถดึงเบ็ดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ต้องบอกว่าดีที่เบ็ดเนี่ยเกี่ยวแค่ชั้นใต้ผิวหนังไม่ถึงกล้ามเนื้อ
ก็เลยไม่ต้องถึงขั้นผ่าตัดใหญ่อะไรนะก็แค่ฉีดยาแก้อักเสบให้
ตอนนี้ต้องรอให้ยาสลบหมดฤทธิ์ค่ะพอฟื้นเจ้าหมอก็กลับบ้านได้
ต้องบอกคงบอกว่าโอ้โหคงไม่ทำแบบนี้คงเข็ดไปอีกนาน
ดิฉันไม่เชื่อบ้านดิฉันเลี้ยงแมวค่ะคุณ
ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากคุณ
เหตุการณ์ที่แมวบ้านที่ฉันสนมากคือเหมือนจะเข็ดแต่ไม่เข็ด
เพราะว่ารอบแรกเนี่ยไม่รู้ไปทำอะไรมาท้องทะลุนี่แมวบ้านดิฉันนะ
ทะลุไปเย็บไปหาหมอกันมาแล้วอีกรอบนึงก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
วันนี้ล่าสุดคือเป็นฝีที่แถวก้น

ใช่คือแมวเขาเป็นสัตว์ที่โซนอยู่แล้วแล้วก็เราไปห้ามเขาไม่ได้หรอก